มีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

คือแม่ค้าที่เข็นรถขายผลไม้

เทศกิจเขตลาดพร้าวจับผู้ค้า
หน้าโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่
แม่ค้าโมโหจึงทำอย่างที่เห็น
ทำแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ

ห้าเจ็ดนะ ไม่ทำป้ายมีอยู่ อ้าว อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยน้อง เอาแต่ร่มไป เอาแต่ร่มไป
แต่ล่มไป คนเราต้องมีอารมณ์อร่วยกันบ้างสิครับ ต่อ ไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดเนี่ยไปแล้วครับคุณเก่งคุณเป็นหัวหน้าหน่วยที่เก่งมาก ครับเลยอ้าว มีอะไรอีก ไม่ว่าครับไม่ว่าอะไร นี่แหละครับคนทำมาหากินแบบซื่อสัตย์สุจริต แต่พวกคุณเอาที่สองพันสามพัน คนหาเช้ากินค่ำวันนึงเขาได้เท่าไหร่
โอ้โหเทศกิจกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเหมือนลิ้นกับฟันนะ
พบกันทีไรเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กลายเป็นข่าวนี้ออกมา
แต่ว่าเรื่องนี้ในโลกโซเชียลก็มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีคำถามมากมายนะครับ
ใช่ค่ะคือไม่รู้ว่าจะยังไงดีมันก็สองมุมนะคุณผู้ชม
คือจุดตรงนี้มันคือหน้าโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่
สังเกตเห็นคือรถเข็นของแม่ค้าผลไม้
ตรงจุดตรงนี้มันคือมีเป็นขาวแดงค่ะ

ริมฟุตปาดนะคะคือห้ามจอด
เทศกิจเขาก็เลยต้องทำตามกฎหมาย
ไม่ให้หาบเร่แผงลอยมา ขาย บริเวณผิว ถนนสวัสดี ครับสวัสดีครับ
แต่ทีนี้เอาจริงเราก็ไม่ได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้
เนี่ยนะเพราะว่าในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็พูดด้วย
เทศกิจไปจับตอนที่แม่ค้าเขากำลังเข็น
เข็นรถผลไม้อยู่บนถนนกำลังเข็นอยู่แล้วเข้าไปจับ

เข็นผ่านเส้นตรงนี้แล้วไปจอดขายที่ไหนก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่ทำไมโดนจับขณะที่เข็นรถล่ะอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ
คอมเมนต์แต่ละคนยาวเลยนะฮะ